บางปีสองร้อยกว่าคนเนี่ยครับผมจำชื่อเล่นได้ทุกคนเลยครับ
ต้องอยู่กับผมประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือน
เรามองว่าการอยู่ร่วมกันนิสัยใจคอหลายๆอย่าง
จากที่เราเคยสร้างไว้ในระดับมัธยม
เข้าสู่มหาลัยเข้าสู่สโมสรเข้าสู่ทีมชาติ
ครั้งหนึ่งเราก็เคยได้ดูแลแนะแนวทาง